ก็คือได้สารอาหารครบมีไข่มีผักอะไรอย่างนี้ด้วย

คงพยายามแบบสร้างสรรค์เมนูใหม่
ขึ้นมาให้แบบ มีความตื่นเต้นนะครับ

แต่ว่าก็มีความเป็น

รสชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วมีแบบในช่วงเวลาสั้นๆเองอะคือมันก็รู้สึกว่าเราก็

ที่พิเศษสำหรับครั้งนี้เลยก็คือฟูจิยาม่าปะ ฟูจิฮาม่า ฟูจิยาม่าถูกแล้วค่ะ ค่ะก็ ใช่ครับ
สิ้นเดือนสิงหาค่ะยังไงก็มาลองกันได้
ครับ อา อะไม่ได้ออกงานคู่กันนานเท่าไหร่แล้วสองคน อืม น่าจะตรุษจีนค่ะ ต้นเดือน เอ้ยต้นปี โอ้ ค่ะต้นปี อืม ต้น ต้นปี
คิวงานเนอะ คิวงานที่ไม่ตรงค่ะ ใช่ครับ
คิวงานคิวละครอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็มันไม่มีใครจ้างหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่มีใครติดต่อมาอะไรเงี้ยก็ก็พอดีแบบ
งานนี้ก็คือโชคดีมากที่ก็แบบว่างพอดี
เขินไหมคะพี่เวียร์หรือว่าชินแล้วออกงานคู่
ก็ชินนะครับ ก็จากที่สัมภาษณ์ที่พูดคุยบนเวทีก็จะรู้แล้วว่าแบบ
เราก็จะแบบสบายๆทำงานทำหน้าที่ของเราซึ่งแบบ
ก็มีความเป็นตัวเราด้วยแกล้งกันนิดหน่อยสนุกสนาน
แล้วก็ช่วยกันทำงานครับ ช่วยๆกันนะครับ
คืออื้อหือ เดี๋ยวพี่เวียร์

ผิดคีย์ คือ
เพลงคู่หายากครับอะไรอย่างเงี้ยหายากเหมือนกัน
แล้วก็คือน้องร้องเพลงดีครับ
แต่บางทีพอเรามาร้องด้วยกันคีย์มันบางทีผมต่ำไป
บางทีน้องสูงไป แยกร้องดีกว่า

เรื่องความรักของทั้งคู่เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ เอ่อช่วง

ก็คือเราก็ทำงาน
แต่ก็พยายามจะหาเวลาว่าง
ที่แบบเจอกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ฟิกว่า

เราเราบอกน้องว่ายังไง

ว่าทุกคนเขามีเราเป็นจุดศูนย์กลางอะไร
ทีมงาน
นี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเราควรจะเต็มที่ แล้วเดี๋ยวพอว่างปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะอย่าง
เหมือนวันวันนี้คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยมันเป็นงานแบบ
กระทันหันเฮ้ยเห็นไหมสุดท้ายเราอยู่ไปเรื่อยเดี๋ยวมัน
ก็ต้องแบบมีโอกาสได้เจอกันถึงแม้ว่าอาจจะ ไม่ได้แบบ เสร็จแล้วก็ต้องไปทาน แต่ว่า อืม โชคชะตาเนาะ
แต่อย่างนี้ตอนนี้มีวางแข่งทริปใหม่แล้วครับ
เขาแพ็คให้แล้ว ที่ ที่พี่เขาเอามาให้พี่ๆสื่อมวลชนน่ะที่อยู่ในซองกระอ๋อค่ะกินบน รถ ค่ะ
เดี๋ยวคุณไปแย่งเขาได้ยังไงคะ ตัดโควต้า เขาเตรียม เขาเตรียมไว้ให้หลัง
หน้าฝนเนอะในฝนสักเนี้ยวหน้าฝนอืม

เอาเป็นรอช่วงสักปลายฝนดีกว่า

แสดงว่าเรียกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม คือมัน

แสดงความยินดีกับมิวเนอะ

ตกใจไหมคะตอนที่เห็นว่ามิวแบบ เป็นคำว่าเซอร์ไพรส์

นี่ก็เป็นการลงครั้งแรกของเขาแล้วก็

เบลรู้อยู่แล้วค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจกับมิวค่ะ แล้วก็ ก็รอเป็น

ไม่เห็นน้องไม่เห็นนิวคุยกัน
แต่ผมก็ดีใจครับเวลาแบบคนทำงานมา
แล้วก็สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเริ่มต้นชีวิต
มันก็ผมว่าเจ๋งดีครับ ก็ยินดีด้วยครับ
แต่ไม่ได้เป็นการแบบกดดันเราไกลๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เลยครับคือก็อย่างที่บอกครับก็ไม่รีบเนอะ
คือก็อยากให้แบบเราทำงานตรงนี้ให้ได้แบบนานที่สุด
คือไม่ ไม่ได้โฟกัสว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตจริงๆอะไรเงี้ย
มันจะกระทบกับงานหรือเปล่าจริงก็คงไม่ได้คิดขนาดนั้น
แต่แบบณปัจจุบันผมก็รู้สึกว่าแบบ
น้องเขาก็ยังมีความสุขกับการทำงานแบบมากถึงมากที่สุด
ชอบมากมีความสุข มี ความสุขมีความสุขในการทำงาน ก็เต็มที่นะครับ เบลล่าชอบ ทำงานมาก จ้างได้

คู่เรามีคุยกันบ้างไหมคะพี่เวียร์เอาดี
ไม่เลยครับ ไม่คุยเลยครับก็ เอาเป็นว่าพยายามหาเวลา
แล้วก็ไปทริปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
แล้วก็หาเวลาได้พักผ่อนแบบเบาสมองบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางที

คู่เราให้เวลากันและกันอีกนานไหมคะ
หมายถึงว่าให้เวลาในการทำงานเหรอครับ
ไหมค่ะ วางแผน วางแผน อะไร แต่งงานคิดไป คร่าวๆบ้างไหม ว่าเออ กี่ปีอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตคู่ จะ มี อะไรอย่างเงี้ ย ไม่ไม่ไม่ครับยังยังยังก็คือ

ดูสบายก่อนในเรื่องของการ
ไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันก็เรื่อยเนาะ
คู่เราก็คือจะมาเซอร์ไพรส์เหมือนเขา เราก็

คือยังมีงานยังมีโปรเจกต์อะไรที่ยังต้องทำอยู่

เซอร์ไพรส์กันเอง

จริงเบลล่าเบลล่าชอบเซอร์ไพรส์ไหมคะ?
หรือว่าเป็นการแบบพูดคุยกันดีกว่า

เราต้องเราต้องชิงพูดก่อน
ผมว่าทุกคนก็คงต้องมีคุยกันบ้าง

คงไม่ กล้าหารแบบ

มันก็ต้องรู้ใจกันประมาณนึงว่า

ไม่มีใครแบบต้องการแบบคำตอบที่แบบ

แบบเซอร์ไพรส์มันก็โอเคอาจจะมีพลาดบ้าง
แบบไม่มีใครแบบ ไม่พร้อมไม่แต่งผมเห็นทุกคนก็
เนี่ยถ้าเป็นผมผมก็ คงต้องแบบเตรียมตัวให้ดี
ไหมลอง เหมือนเบลเกริ่นๆเหมือนกันนะคะ หยอด

ช็อกไปเลย

อะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออเออเออเออ ถ่ายไม่ได้เลย

อะก็

เบรกแรกปาไปสีขาวแล้วยาวมากคือแบบ

ครับผม

เจอกันงานหน้า
รู้ไหมว่ามันดียังไง
รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆ
ของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร
รู้ไหมว่าก่อนฉันเธอเธอ
รู้ไหมฉันนั้นฉันยิ่ง
ใหญ่สักเท่าไหร
เพราะใครครับก็เธอทั้งนั้นที่ทำ ในช่วงชี
ตของฉันน่าจดจำ จนไม่ได้เจอเธอ

ชีวิตฉัน
ไม่ได้เจอเธอ

ที่เราได้เจอกัน

ที่ทำให้ฉันได้

ขอบคุณทุกเรื่องราว
บนเวทีนั้น ฉัน
ได้เจอ
เธอสุดที่รัก ขอบคุณครับ

รอบหนึ่งดังๆหน่อยครับ ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ รู้ไหมว่า

รู้ไหมว่าสุขใจชีวิต
เก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยน

เธอเธอรู้ไหมฉัน

ไร ร้องไปครับเธอทำไม
ที่ทำ เราได้เจอ
กัน ขอบคุณ
ที่ทำให้ฉันได้

คุณทุกเรื่องราว

อีกรอบหนึงครับ
ขอบคุณสูงส่ง

ขอบคุณคน
ที่ทำให้ฉันได้

บนเวทีไหม

เจอ เจอกันครับ
เธอสุดที่รัก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นะครับ
เสียงกรี๊ดดังแค่ไหน

คนต่อไปเนี่ยขึ้นมา
เนี่ยต้องดังกว่านะครับ
ต้องดังๆเลย นะฮะ

องด้วยนะคะ อาจเพราะเป็นเวรเป็น
กรรมที่ตามย้อนมา เอา
คืนให้ฉันต้องยืนเดียว
ได้ทำกลางน้ำตา ลำ
ทำที่เคยให้ไป จริงจัง จะทำ
ชีวิตเธอพังจนยับเยิ
ผิดหรือที่รัก
คำเดียวบงการให้ฉันทำไป
เธอหัวใจ จะทำ
ก็รักเธอดังดวงใจ
ทำไปไม่กลัว เว
กัน ขอแค่ได้ทำ

เจ็บปวดที่ทำเพราะรั
แต่รักก็ทำลาย เผา
ให้ใจมันลายไม่ลื
เกษตรศาสตร์ที่ได้
ทิ้งให้ฉันต้องทน
ต้องอยู่กับความอ้างว้าง
จนตายไม่มีแล้ว
ยไม่มีสัก
คนเข้าใจ ไม่เหลือใคร
คนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ผิดหรือที่ฉันใจ ผิดหรือที่ฉันทำให้ดำ
สุดท้ายต้องทำให้เธอต้องเป็นเหมือนคน มีกรรม
เพราะผลของการกระทำของฉันเอง

เจ็บที่ทำเพราะรักแต่รักก็ทำลาย
ที่ฉันต้องทนต้องอยู่กับความอ้างว้าง
จนตายไม่มีเลยไม่มีสักคนเข้าใจ
ไม่เหลือใครสักคนเลย งั้นขอเสียง

ดังได้ไหมคะ น่ารักมากรอบสุดท้ายช่วยเราเจ็บปวด
ที่ทำก็รักแต่รั
ก็ทำลาย เผาให้ใจมันลาย
ไม่เหลือเศษซาก

ทิ้งให้ฉันต้องทนต้อง
อยู่กับความอ้างว้าง
จนตายไม่มีเลย
ไม่มีสักคนเข้าใจ
ไม่เหลือใครสักคนเลย ยอดเยี่ยมมาก ว่าไงนะคะ อะไรนะคะ น่ารักจังเลยแฟนคลับเบลล่า สนุก

คนเดียวแน่นอนนะฮะ เมื่อสักครู่นี้พี่เวียร์ได้เชิญพี่เบลล่าขึ้น ค่ะ
มาละเดี๋ยวให้พี่เวีย เชิญพี่เวียกลับขึ้นมาดีกว่า ค่ะ ให้พี่เวียด้วยค่ะ ไม่มา ฮัลโหล ไม่มา มาแล้วเลยดีกว่านะฮะในวันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า
แคชเช็คเกมก็บอกแล้วต้องในการทายใจนะครับ
เพราะว่า เบลชอบกินมาก ชอบกินทุกอย่าง
ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคืออันดับหนึ่ง ของของกินที่เขาชอบ
จริงเหรอ มันยาก มาก ครับ ผม มันยากใช่ครับ แต่ต้องพยายามต้องพยายาม เดี๋ยวจะ ลองแบบอืมลองถามเผื่อแฟนคลับจะรู้มากกว่า อ่า ฟังดู อ้วนมากอ่า
ลองซาวเสียงดูว่า น่าจะเป็น ดี เรามี choice ให้เรามี choice ให้นะครับ ขึ้นจอตรงนี้เลยนะฮะเฉลยเดี๋ยวเฉลยพร้อมๆกัน ทุกคนโอเคไหมฮะ ครับ
โอเคนะ ได้ไหม อ่าโอเค โอ เคนะ ละ
เอามาเรื่องของผักมากดีกว่าที่สุขขนาดนี้ไม่บอกค่ะ

ลองดูนะฮะมี choice ต่างๆให้ด้วยนะครับผมกับผักต่างๆ มีทั้งซับ

เรียบร้อยข้อที่สองตอบแล้วนะฮะตอบว่าผักสลัดน่าจะชอบที่สุด
ดูสีหน้าแก๊กติ้งเก่งสักนิดหนึ่งผมว่าถ้าจะกินทั้งทีเนี่ยครีมชิทเลยดูมันแบบง่ะ
พี่เวียเลือกทั้งหมด นะฮะโอเค ครับผม ออนเซ็นนี้ได้คำตอบมาจากน้องๆ
นี่ ช่วยด้วย พี่เวียนี่พูดเสมอเวลาทานข้าวกับคุณเบลล่า อ่า อ่าฮะ
ได้จดได้ โอเค อีกหนึ่งความพิเศษนะครับต้องบอกเลยว่า สี่ ข้อนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่ะ
สี่อย่างที่คุณเบลล่าชอบมากๆที่พี่เวียตอบถูกเนี่ยนะฮะใช่ไหมจากจอนี้ใช่ไหมฮะ อะ ค่ะใช่
เชิญเลยครับพี่แทน เมื่อกี้เมื่อกี้พี่
ทีมเบลล่า นะครับ แฮช แท็กครับผม ทีมเบ ลล่านะ ฮะ โอเค

เบล ค่ะพี่เวีย เออ แต่ก็อันนี้เป็น

ทีมงานจะได้อ่า เออยิ้มยิ้มหน่อย
เออ

เกรงใจพี่ด้วยให้คำก็ใหญ่ให้พี่ยิ้มอีกนะฮะ เดี๋ยวโห

โอ้โห นะ

เอ่ ม เอ อ สงสาร พี่วีก็ฝากด้วยนะคะเมนูใหม่ของ มอส Burger ค่ะ ก็มีถึงแค่สิ้นเดือนสิงหาใช่ไหมคะ ใช่
ยังไงก็อยากให้มาลองชิมดูนะคะ รับรองว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะ นี่

อยากจะกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยอยากกินเบอร์
เกอร์อย่างเงี้ย เราก็อยากจะกินเมนูที่มันแบบ แปลกใหม่

เดี๋ยวให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมีท่าพิเศษมาด้วย

ขอชิดๆกันนิดนึงครับชิดๆกันนิดนึง

ขอบคุณนะครับ